เรื่องราวที่มันหวาดเสียวจากการเชิดสิงตรงสิงโต
บอกเลยว่าใจไม่ถึงดูไม่ได้นะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรโอ้โหจัดใหญ่จัดโตแล้ว
โอ้โหความสูงของการเชิดสิงโตริ้วเลย
สูงอย่างนี้เลย สูงมาก

ปล่อยไหลลงมาอย่างนั้นนั่นคนหรือลูกคางครับ

อันนี้ต้องขึ้นคำเตือนบอกคุณผู้ชมและน้องหนูที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ
ปล่อยมาเหมือนไอ้ลูกโยโยแล้วดึงกลับขึ้นไป เด้งดึงกลับไป
เนี่ยโอ้ตายตายตาย นี่ครับที่เห็นอยู่นี่คือการแสดงเชิดสิงโตมังกรทอง
และการแสดงผ่านโขนนะครับอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรล่ะครับ
การแสดงนี้เป็นหนึ่งในการแสดงไฮไลท์ภายในงาน
งิ้วสารเจ้าพ่อปู่ดำที่ชาวไทยเชื้อสายจีนในตำบลท่ามะเขือ
อำเภอคลองขุงจังหวัดกำแพงเพชรเขาร่วมกันจัดขึ้น
เพื่อเป็นการสืบสารประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมามากกว่าร้อยปี
เป็นการไหว้สักการะบูชาเจ้าพ่อปู่ดำที่ชาวไทยเชื้อสายจีน
ในตลาดท่ามะเขือเคารพบูชากันมาอย่างยาวนานนะ ค่ะ
นี่เป็นการจำลองการต่อสู้กัน

เจียกับมังกรอย่างนี้เหรอคุณ

มีทั้งมังกรล่อแก้วมังกรพันเสามังกรเล่นไฟ
สิงโตเงินสิงโตทองปิงดอกเหม๋ย
สารพักเลยทีเดียวมาแบบจัดเต็ม

มีมากเลยแหละอาหมวยเดี๋ยวจะพาไปดู
บอกเลยนะประชาชนเข้ามางานนี้มาเป็นพันคนครับ

แล้วแต่ละคนนี้ต้องยกไม้ยกมือเอามือถือขึ้นมาถ่าย

เพราะไอ้แบบนี้มันไม่ได้หาชมกันง่ายนะ ใช่คุณ
แล้วคณะนี้เนี่ยเป็นคณะชื่อดังเลย
แล้วมาโชว์การเชิดสิงโตแบบนี้

เฉพาะอย่างยิ่งใครหลายคนที่เขาตั้งตารอคอย
บอกเลยนะครับว่าคนจีนโบราณเขานับถือเรื่องของมังกรเป็นอย่างมาก
เขาเชื่อกันว่ามังกรเป็นเทพเจ้า
เชื่อว่ามังกรเป็นสัตว์เทพเจ้าที่อยู่บนสวงสวรรค์
ตามความเชื่อของชาวจีนเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของชนชาติจีน
เชื่อกันว่ามังกรเป็นเทพเจ้าในตำนานที่มีอายุยืนยาว
และจะนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง
และที่สำคัญก็คือโชคลาภวาสนา
เวลาเขามีแห่ขบวนเชิดสิงตัวผ่านบ้านไหนเนี่ย
ต้องมีการแบบว่าได้ถือว่าโชคดีนะ
ถ้าได้ร่วมทำบุญบริจาคด้วยก็เป็นสิ่งดี
ตรอกซอกซอยไหนก็จะมีซองไว้ด้วย

สิ่งดีค่ะ ใช่แล้วล่ะครับไฮไลท์ในการเปิดงานนี้ต้องบอกเลย
สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นไฮไลท์ที่หลายคนรอคอย
แล้วมาดูกันเยอะแล้วงานแบบนี้นะครับ
เขาบอกเลยว่าจะจัดยาวกันไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคม
วันนี้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมยังมีเวลาอยู่นะ
เพราะฉะนั้นไปกันได้นะครับเพราะว่าในงานเนี่ย
เขายังมีการจำหน่ายอาหารและออกร้านขายสินค้าอื่นอีกมากมาย
ของดีของเด็ดในจังหวัดกำแพงเพชร
ก็เป็นพวกกล้วยแปรรูปต่างนานามากมายหลากหลาย
เป็นงานงิ้วสารเจ้าพ่อปู่ดำนะ
ช่วงนี้งานงิ้วเนี่ยหลายจังหวัดเขามีการจัดกันนะคะ
ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมหรือว่าไปเดินเล่น
ไปดูแบบซื้อของกินของใช้อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน เห็นเขาว่ามีการแสดงด้วย
เล่นงงเล่นงิ้วอะไรอย่างนี้ กำแพงเพชรเชื่อพี่แล้วดีเอง ไปดู ใช่